แม้จะผ่านพ้นเรื่องของการรับน้องเนี่ยมานานแล้วนะนี่ก็ปลายปีแล้วนะคะ
ยังมีบางมหาวิทยาลัยที่มีการรับน้องกันอยู่แล้วก็ล่าสุดมีผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
มาร้องเรียนผ่านทางเพจรับน้องแชร์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ว่ารุ่นพี่โหดเนี่ยรับน้องโดยการใช้ไม้หน้าสามห่อผ้ามาตีจนขาหัก
แถมถูกฝ้าจนหลังลายอีกด้วย
ไม่รู้รับน้องยังไงเหมือนจะเอาน้องให้ตายอะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวก็เจอกันหลายคนนะแบบนี้นะคะ
รับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหาการ
ซึ่งโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแชทของผู้ปกครองคนหนึ่ง
ที่เขาส่งรูปด้านหลังของผู้ชายที่มีรอยแดงแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะรอยแดงเต็มแผ่นหลังไปหมดเลยค่ะ
คล้ายกับถูกตีอย่างรุนแรง ค่ะ
เรื่องราวเนี่ยระบุว่าหลานชายเขา
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถูกรุ่นพี่เรียกไปรับน้อง
โดยรุ่นน้องถูกรุ่นพี่ใช้ก้านกล้วยฟาดหลังจนเป็นรอยบวมแดง ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีนักศึกษาหญิงถูกรุ่นพี่ใช้ไม้หน้าสามห่อผ้าแล้วฟาดตีจนขาหัก
โหดมากนะคะ รุนแรงมากนะคะเป็นลูกเป็นหลานเราเห็นแบบนี้นี่แบบ
ยอมไม่ได้ ใจสลายนะคะ ใช่ค่ะ คำถามคือทำทำไมขนาดนี้นะ
ผู้ปกครองนักศึกษาเนี่ยบอกว่าถึงจะหมดฤดูการรับน้องไปแล้วแต่หลานก็ยังถูกเรียกให้ไปซ้อมทุกสัปดาห์
เพื่อนๆของหลานทุกคนที่สาขามีรอยแดงที่หลังแบบนี้กันทุกคน ผู้ปกครองเห็นแล้วสงสารค่ะ
บอกกับหลานว่าถ้าจะลาออกเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรนะจนล่าสุดหลานของเขาแล้วก็เพื่อนอีกหลายคน
ตัดสินใจจะไม่เรียนต่อแล้วนะคะ หลายคนเห็นโพสต์แล้วต่างมีความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการรับน้องรุนแรง
ซึ่งไม่น่าจะมีแล้วในสมัยนี้ ขณะที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าเสวกเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
การรับน้องลักษณะนี้ลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดจากบางสาขาวิชา
อย่างสาขาวิชาประมงเขาเองก็โดนรับน้องเช่นกันทั้งโดนเตะต่อยกระทืบ
รุ่นน้องก็ได้แต่ก้มหน้ารับไปอย่างเดียวถ้าเงยหน้าขึ้นมาก็จะโดนหนัก
แล้วก็เรียกร้องด้วยนะให้ยกเลิกประเพณีแบบนี้
อยากให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการลงโทษแล้วก็หาคนมารับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เขาไปเรียนนะเรียนประมงไม่ใช่ไปเป็นนักโทษให้ใครมาซ้อมเขานะ
โอ้โหน่าเห็นใจต้องให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการอย่างเข้มงวดด้วย
เพราะว่าก็รู้แล้วเป็นที่ไหนแต่ว่าก็ไม่อยากจะเปิดเผยตอนนี้นะครับ